ความคืบหน้าการเสียชีวิตของยายติ๋ม
ที่ถูกเบ้นอายุสิบเจ็ดปี
เป็นขาโจขาใหญ่ในชุมชน

หลังจากเสร็จสิ้นเรื่องของพิธีชาปนกิจ
ลูกชายก็เข้าไปเก็บของ
ในที่พักของคุณแม่ก็บอกว่าทำใจไม่ได้

แล้วก็เตรียมที่จะแจ้งความเพิ่มเติมกับเรื่องของ
สร้อยคอกับทรัพย์สินของคุณแม่เขาหายไปด้วย
ก็คาดว่าน่าจะเป็นเบนท์แหละที่เอาไปด้วย
นะครับนายนรุดลแพนุ่น
แล้วก็นางสาวจุราจามรุรัตน์ธนสูตรนะฮะเป็นลูกชายแล้วก็ลูกสาวพร้อมกับญาติพี่น้องของยายติ๋มครับนางวนิดาแพนุ่นก็เดินทางเข้าไปเก็บกวาดบ้านหลังจากเสร็จสิ้นชา

เท่ากระดูกเรียบร้อยนะครับ
เล่าให้ฟังทั้งน้ำตาแบบนี้

ทุกอย่างเป็นของแม่ที่เราเคยเห็นเป็นประจำวันนี้ต้องจากกันโดยที่ไม่ได้มีการเอ่ยแม้แต่คำล่ำลา
รวมไปถึงไม่เกรงกลัวต่อกฎหมายด้วยนะครับ
ส่วนลูกชายคือนายนฤดลบอกว่าตอนนี้ครอบครัวก็สบายใจขึ้นที่ตำรวจสามารถจับกลุ่มคนก่อเหตุก็คือเบนซ์ได้ค่อนข้างเร็ว
แต่ยังคงต้องติดตามการสอบสวนแล้วก็แจ้งข้อหาให้รัดกลุ่มมากกว่านี้
วันนี้ก็จะเข้าไปให้ปากคำกับตำรวจเพิ่มเติมเพราะว่าสร้อยคอของคุณแม่สร้อยคอทองคำสร้อยข้อมือแหวนทองของคุณแม่หายไปหมดเลย
นอกจากนี้ยังรู้สึกว่าผู้ต้องหาไม่สำนึกผิดเลยแล้วไม่พอใจเป็นอย่างมากนะครับ
โดยเฉพาะการทำแผนประกอบคำรับสารภาพเมื่อวานที่ดูแล้วครอบครัวเนี่ยค่อนข้างจะก้าวร้าว
พฤติกรรมที่แสดงออกมานะครับเหมือนไม่ได้ฆ่าแม่แค่คนเดียวแต่ว่าทำร้ายน้ำใจของคนในครอบครัวของตนเองเนี่ยเพิ่มไปอีกด้วย
เอาไปฟังเสียงของคุณนรดลนะครับ
ยังออกมาทำตัวแล้วก้าวร้าวอยู่
พอมาเห็นเนี่ยเรื่องราวแบบเมื่อวานอะ
จากแค่เสียแค่แม่คนเดียวใช่ไหม
ตอนนี้มันเหมือนมันไม่ได้ทำร้ายแค่แม่ผมคนเดียวไง
มันทำร้ายครอบครัวทำร้ายน้ำใจ
ไม่ใช่ใช่ฆ่าแค่คนเดียวด้วยตอนนี้
ถ้าถ้าจะมาทำพฤติกรรมแบบนั้น
คือมันไม่เกรงกลัว กฎหมายเลย
ขณะที่พันธุ์ตำรวจเอกจำลองสุวรรลักษ
ผู้กำกับการสถานีตำรวจภูทรขอนแก่นก็ยืนยันนะครับ
บอกว่าตำรวจทำงานรัดกลุ่มทุกขั้นตอน
ทั้งการสืบสวนการจับกลุ่มการสอบสวน

ขอให้ญาติสบายใจว่าตำรวจไม่ได้เข้าข้างคนผิด

ซึ่งหากกระบวนการสอบสวนของเบนส์เสร็จสิ้นแล้ว

มาประกอบสำนวนคดีเพิ่มเติมด้วยนะครับ